ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ปีนี้เขามีการไปสำรวจความเห็นของชาวไทยเชื้อสายจีนในกรุงเทพ อืม
เศรษฐกิจไม่ดีเลยต้องระวังเรื่องของการใช้จ่าย
แล้วก็แนวโน้มจะให้แต๊เอียกันลดลงจากปีก่อนด้วย
เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เด็กๆนี่น้ำตาน้ำตารื้นเลยนะ แต่ยังคงให้อยู่นะ
แต่ว่าน้อยลงนะฮะทางด้านของนายสมบูรณ์จิตเป็นธมนะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า
เทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับธนาคารพาณิชย์จะเบิกจ่าย
ธนบัตรสุทธิประมาณหกหมื่นสองพันห้าร้อยล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละสามสิบห้า
นอกจากนี้ยังได้กำชับให้ธนาคารพาณิชย
เตรียมสำรองธนบัตรใหม่อย่างเพียงพอ
เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีน

ประชาชนมีความต้องการใช้สูงต้องการแบงค์ใหม่ไปให้กัน

ล่าสุดธนาคารพาณิชย์ได้สำรองธนบัตรสูงสุดให้แก่ธนาคารกรุงเทพราว ห้าหมื่น ล้านบาท
กสิกรไทย สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
กรุงศรีอายุทยากว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับ
ขณะที่ศูนย์วิจัยกษิกรไทยคาดว่า
เม็ดเงินค่าใช้จ่ายของคนกรุงเทพในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้
จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
ปรับขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อนที่ร้อยละศูนย์จุดเก้า
ส่วนใหญ่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากเรื่องของการใช้จ่ายการทำบุญต่างท่องเที่ยวนะฮะ
ก็ทรงตัวนะครับใกล้เคียงกับปีก่อน
ส่วนเงินแตะเอียแนวโน้มปรับลดลงค่อนข้างเด่นชัด
มากกว่าเงินจำนวนอื่นนะครับ
เพราะว่าผลการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนกรุงเทพ

มีมุมมองต่อที่ทางกำลังซื้อที่ค่อนข้างระมัดระวัง
โดยส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งที่ไปสำรวจมองว่า
ตอนนี้กำลังซื้อของตัวเองไม่ต่างจากปีก่อน
ส่วนใหญ่ต้องมีการปรับลดงบประมาณลดลง
ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นให้กันเท่าที่จำเป็นนะครับ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ปานกลาง
ลงไปถึงระดับร่างซึ่งอ่อนไหวต่อปัจจัยด้านกำลังซื้อ
อาจจะปรับลดค่าใช้จ่ายส่วนกิจกรรมบางอย่างที่ทำได้
จากการสำรวจพบว่าส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการประหยัด
ทั้งเรื่องของการซื้อเครื่องเส้นไหว้การแจกเงินแต๊เอียม
รวมไปถึงการทำบุญท่องเที่ยวก็จะประหยัดและลดลงเท่าที่จำเป็นนะครับ